เปรี้ยวเปรี้ยว สมชื่อ เลย เปรี้ยวจริงๆคน นี้
คุณเปรี้ยวทัศนียานั่นเองนะคะล่าสุดนี้ด้านหลังเลย
กับเพลงที่มีชื่อว่ารักจัดสรรค่ะ
ที่เจ้าตัวบอกว่าตรงกับชีวิตจริงนะที่ยังโสดสนิทเลย

ส่วนที่เคยโดนบูลลี่ว่าเป็นนางเอกหุ่นอวบเหลือเกินนะคะ
เปรี้ยวขอท้าพิสูจน์ด้วยการลดน้ำหนักขจัดไขมัน
เอาให้คนที่ชอบเมาส์หงายเงิบไปเลยค่ะ
ใช่เป็นเพลงของตัวเองแบบ
ที่มันแบบจริงจังร้องกับศิลปินแบบจริงอะไรอย่างนี้
ครั้งแรกเลยค่ะเป็นเพลงแรกในชีวิตด้วย
รู้สึกว่ามันละเอียดมากมันเป็นงานที่ละเอียดมากจริง
แล้วก็ได้ร้องกับพี่เจเซตเตอร์ค่ะ

เหมือนเราก็ดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะจากตอนที่แบบอวบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วพอหนูลดลงมาถึงระดับที่มันแบบโอเคแล้วอะ

แล้วตอนนี้เราจะเลือกกินเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงมากขึ้น
แล้วก็หุ่นก็ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถามเรื่องความรักตอบไม่ค่อยเต็มปากจริงนะ

จะบอกว่าเธอก็เคยมีผลงานร้องเพลงประกอบละคร
ก็ฝากเพลงนี้ของเธอเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ก็ได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทของสาวเปรี้ยวที่แหมเปรี้ยวจริงแล้วเธอตอนนี้สวยด้วยโสดด้วย